เรื่องของตัวเลขพาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

ตะเคียนทองหกพี่น้องนะคะ
แล้วแต่ละต้นเนี่ยคืออายุกว่าสองร้อยปีทั้งนั้นเลยนะคะ

สายทองวัฒนาของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

กลุ่มก้อนแบบนี้จุดทูบแบบนี้

ตะเคียนทองหกพี่น้องค่ะ
แต่ละต้นเนี่ยความยาวสักประมาณ สามถึงห้า เมตรนะคะ

คุณมณ์เทียนเนี่ยแกเป็นชาวบ้านอยู่ในพื้นที่นั่นแหละ

แกสามารถสื่อสารกับเจ้าแม่ตะเคียนทองได้
เล่าบอกว่าเจ้าแม่เนี่ยมักจะมาเข้าฝัน

ล่าสุดค่ะฝันว่าเธอกับชาวบ้านรวมสี่คน

เห็นสบายแดงวางบนพานทองใกล้กับตะเคียน
จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบบอกใบ้เลขเด็ดในฝัน
เลขเด็ดที่ว่านั้นคือเลข

บอกได้ไหม บอกเลขเด็ดของเธอที่เธอฝันได้ไหม อะไรฮะ บอก
ได้สิถ้าเขาฝันถ้าเขาพูดอะ

เธอก็เลยเอาล่ะที่ฝันแบบนี้
ก็เลยมานั่งนึกว่าเอ๊ะทำไมฉันถึงฝันแบบนี้
ก็เลยคิดไปว่าท่านเจ้าแม่ตะเคียนทองหกพี่น้อง
คงอยากให้พาเพื่อนไปขอเลขเด็ด
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการจุดค่ะ
จุดค่ะผิดผิดอันนั้นของแม่น้ำหนึ่ง
เออจุดแล้วได้เลขอะไร